ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
กินไหมกินไหมกินไหมกินไหมกินไหม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แปลงร่างนะคะพยายามที่จะคุยกับเขาให้รู้เรื่องนะคะเพราะไม่คุยไม่ได้ค่ะมาทุกสถานีโทรทัศน์แล้วนะคะไปทุกสื่อแล้วนะคะซึ่งคนก็ยังไม่เบื่อคุยแล้วคุยอีกถามแล้วถามอีกอยากเห็นแล้วอยากเห็นอีกเพราะว่าสี่ปีมีครั้งนะคะความยินดีแบบนี้วันนี้ค่ะที่จะมากับเราจริงๆแล้วเขามากันทั้งสมาคมเนี่ยต้องให้เครดิตทั้งสมาคม
ทั้งชุดที่ไปแล้วก็คนเบื้องหลังด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ทีน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเราก็เลยเชิญแนนโสพิตาไฟล์สุกัญญาแต้วพิมพ์สิริดุ่ยสินเพชรแล้วก็พลตรีอินทรัศนยอดบางเตยประธานที่ปรึกษาสมาคมยกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยสวัสดีทั้ง๕ท่านค่ะสวัสดีค่ะที่ไม่พอจัดสแตนไม่ทัน
ค่ะเสียยอด เหนื่อยไหมเอาถามประธานที่ปรึกษา

แข่งกับกลับมาแล้วเดินทางหาสื่ออันไหนเหนื่อยกว่ากันคะ คิด นาน อืมคุ้ม อืม เหนื่อย เหนื่อยมาสี่ปี ตั้งแต่ตั้งแต่แต้ว ได้เหรียญเงินที่ลอนดอนเกมมา ก็กลับไปก็คิดว่าเอ๊ะ คุยกับการบริหารเราทำไงต่อเนี่ย อ่า ค่ะ
เพราะว่ามันมีเหรียญทองมาตลอด ค่ะ

เครียดเครียดตั้งแต่ สี่ ปีที่ผ่านมาเขาเริ่มวางงานแต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้น
เวลาเตรียมโอลิมปิกเอาจริงแล้วเตรียมนี้ต้องตั้งแต่วันแรกที่จบการแข่งคราวที่แล้ว
จนกระทั่งวันเริ่มต้นของการแข่งขันครั้งต่อไปเลยเหรอคะ?
เพราะนี่ก็ให้ข่าวว่านี่เตรียมแล้วนะครั้งต่อไปญี่ปุ่น
ใช่ เพราะงั้นเราไม่ทันเขา
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเพราะทุกชาติเขาเตรียมหมด
อย่างขณะนี้เห็นว่าญี่ปุ่นเนี่ย เขาเตรียมเขาแล้วเขาได้ดีนะ ค่ะ

ค่ะ ดังนั้น ญี่ปุ่นเขาเตรียมมาเป็น แปด ปี
เขาล่วงหน้าทีมแปดปีแต่ว่าเราล่วงหน้าสี่ปีนี่เยอะแล้วนะ
ของเราบางสมาคมลุ้นปีเดียว
ค่ะอันนั้นวันหลังต้องเชิญมาคุยนะ
ใช่ คือคือเราเตรียมมาขนาดนี้มาถึงวันนี้ก็ ทับฐานไปคนแล้วฮะ
คุณบุษบา คุณบุษบาปรากฏว่ากลับมาถึงนอนนอนสมเลยอืม

ใช่ไหมคะงานเยอะกลับมาก็งานเยอะ

แล้วที่สำคัญก็คือว่าถ้าสมมุติดิฉันวันนี้คุยตอนที่แข่งกลับไป
นี่เก่าแล้วสิคะเสียยอดคือเราต้องไปคุย เราต้องคุยไปข้างหน้าแล้วสิ

ย้อนหลังก็ได้ย้อนหลังมาแต่เป็นหลายๆคนที่ยังยังยังมีความลับอยากคุยกับ
เหรอคะความลับใครเยอะสุดคะเดี๋ยวไปคนนั้นก่อนเลยค่ะ

ดูไม่ค่อยไม่ค่อยห่วงภาพลักษณ์เนาะ เรา
เราขอไปคุยกับแต้วก่อนได้ไหมคะคือแต้วประเด็นเยอะคือประเด็นเกี่ยวข้อง
เหรียญเงินเหรียญทองทำไมยอมให้น้องวางแผนกันยังไง
เราได้เงินแล้วได้เงินอีกเป็นป่าดันหรือไง
เรื่องนี้คือคนช่วยคิดเยอะช่วยคิดแทนสมาคม
ช่วยคิดแทนทีมผู้ฝึกสอนช่วยคิดแทนนายกช่วยคิดแทนประธาน
ช่วยคิดแทนหมดเลยนะคะ ตกลงคำตอบสุดท้ายคือไม่มีอะไรพี่ตามแผน

ใช่ครับเพราะว่า ถ้าก็เป็นนักกีฬาคือมันทุกครั้งทุกลิฟต์
ทุกครั้งที่ยกสามครั้ง snatch สามครั้ง เราก็ยกตามอ่าที่อ่าโค้ชเขาเรียกน้ำหนัก
ใช่เพราะฟังมาหลายรอบแต่คนก็ยังแบบไม่หรอกมันต้องมีอย่างอื่นนี่เปล่าความลับแรก
เออบอกมาเลยดีกว่า นี่เปล่าความลับแรก ไม่มีจริงเหรอ คือถ้าสมมติเราเอาใจคนนอกนะคะเสคือเราก็จะรู้สึกว่า ไม่มีค่ะไม่มี ใช่ใช่ค่ะ
เขาได้เงินมาแล้วอะแล้วคนยังเชื่อว่าเขาต้องได้มากกว่าน้องสิเขาต้องทำได้มากกว่าน้องคราวนี้เป็นทองของเขาแน่คนคิดอย่างนี้เยอะนะ
ใช่ค่ะแต่ก็ได้ได้ยินเหมือนกันได้อ่านได้อะไรเยอะ แล้วเราไม่รู้สึกหรอว่าเฮ้ย เออมันต้องเป็นทองเราแล้ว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

ใจเราอยากไหม ก็อยากจะลองเหมือนกัน
แต่คนช่วยคิดเยอะแล้วคนเสียดายใช่
ไม่ใช่ไม่เชียร์เรานะลูกแต่คือเขาก็แบบเฮ้ยมันน่าจะใช่ไหมเออ
พอกลับมาแล้วเจอกระแสคนแบบวิพากษ์วิจารณ์ช่วยคิดให้กำลังใจเสียดายแทนเยอะ

วันนี้แต้วรู้สึกว่าแต้วภูมิใจกับตัวเองมากกว่า
เพราะว่าเราทำแต้วกลับย้อนกลับไปคิดคิดสี่ปีที่แล้วคือแต้วเป็นเป็นนักกีฬา
หนึ่งยืนอยู่จุดนี้แล้วคือเกมจบแต้วภูมิใจมากที่แต้วมีทุกอย่างของคนคนที่เป็นนักกีฬา
น้ำใจนักกีฬาความมุ่งมั่นความขยันซ้อมทุกอย่างต้องมี

อันนี้แหละสิ่งสิ่งที่แต้วแบบสิ่งที่แต้วอยากอยากจะอ่าบอกให้ทุกคนรู้ว่า อืม
ไม่ใช่ว่าการแข่งขันที่ไหนก็ตามที่ต้องได้เหรียญทอง
คือภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นนักกีฬามากกว่า
ซึ่งต้องถามคู่กันมาค่ะนี่เลยคู่กรณีเขาจับคู่ให้นะ
ซึ่งจริงก็เคยให้สัมภาษณ์แล้วว่ารักกันมากใช่ไหมคะเสียยอด
เดี๋ยวขอนิดนึงคือเรื่องแต้วเนี่ยสมาคมเนี่ย รู้สึกว่าคนเคลียร์แล้วหรือยัง
เสียยอดอยากจะพูดอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมว่าคือพวกคนก็ยังสงสัยอยู่นะว่าทำไมวางแผนแบบนี้คืออย่างนี้
ของแต้วเนี่ย ทางทางคนอยู่หลังเวทีกับหน้าเวทีเนี่ยผมนั่งหน้าเวทีเนี่ยเราเห็นอาการแล้วค่ะ
คือแต้วนั้นน่ะแต้วน้ำหนักลดไปอยู่เหลือ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่สาม ผมจำได้ อืม
น้ำหนักมันลดมาก ดังนั้นจะไปสตาร์ทสูงๆเนี่ยอันตราย
น้ำหนักตัวเขา อ่า น้ำหนักตัว ลด น้ำหนักตัว เขา คือน้ำหนักตัว
ของแต้วเนี่ยเขาจะมีประมาณอยู่ ห้าสิบเก้า หกสิบ กิโล แต่ลดไปเหลือ อืม

ดังนั้นไอ้เหล็กจะเล็กเลือกเหล็กสูงๆเนี่ย

ออกอาการแล้ว

คือคนในสมาคมเห็นว่ามีอาการ

มันจะไปอีกเก้ากิโลสิบกิโลเนี่ย

อืม สู้แนนเนี่ย

เพราะว่าตอนที่เขายกไอ้ตอนที่
ลิฟต์ที่สองเออลิฟต์ลิฟต์แรกเขาเนี่ยเขาเริ่มออกอาการ อืม

เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่

หน่อไม้ฮะ

ขี้เกียจคุยเนอะเบื่อเหรียญทองก็นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ อันอันนี้เราเหนื่อยช่วยตอบแทนพี่ไหม
เรารู้สึกแบบเฮ้ยเราทำอะไรผิดทำไมคนต้องตั้งประเด็น
หนูมีอารมณ์นี้ไหมพอแข่งจบ
ไม่ก็เป็นห่วงพี่เขาค่ะ ก็ ก็มีคนมาพูดนู่นพูดนี่ก็กลัวแกพี่แกเครียดอะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าที่หน้าพี่ไม่ต้องเครียดเพราะตังค์ที่หนูได้ยังไงพี่ได้ด้วย

ไม่ได้ไม่ได้ ทั้งหมดเลย
ตอนนี้ตั้งแต่กลับมาได้กินอย่างที่อยากกินหมดแล้วไหม

หมดแล้วเนอะทีนี้เราเราไปเนี่ยนะคะแล้วเราได้เหรียญทองกลับมา
แล้วมันก็มีประเด็นจับคู่ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ได้เราได้อย่างนี้เนี่ยนะคะ
คือมันเริ่มกดดันไหมว่าครั้งต่อไปฉันต้องได้ทองเท่านั้น
หรือคือไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมไหนไม่ใช่เพราะโอลิมปิกนะ
คือต่อไปนี่ไม่ได้แล้วนะเพราะคนอาจจะรู้สึกแบบว่า
ถ้าทำมาได้ขนาดนี้เหมือนพี่เขาให้โอกาสมันมีแรงบีบแรงกดดันเรามาไหม

ตื่นเต้นบางทีก็อะไรกันมา เอาไป

กดดันไหมเพราะคนต้องคาดหวังหนูเยอะเลยอะ
ก็ครั้งนี้เราได้เหรียญทองใช่ไหมคะ
ก็ครั้งต่อไปเขาอาจจะหวังเหรียญทองแต่ไม่รู้เราจะทำเราจะทำได้หรือเปล่า
ตอนแรกเรารู้ไหมว่ารักษณะการวางแผนของสมาคมเป็นแบบนี้
เราแบบเหมือนกับเราขึ้นมาเลยแล้วพี่เขาต้อง
อยากจะเป็นคนจัดการเองค่ะแล้วก็มีหน้าที่ซ้อมมีหน้าที่แข่ง
ก็มีหน้าที่ฟังโค้ด
จังหวะที่มันแบบเราทองนะ แล้วพี่ข้างๆเราที่เราโอบเนี่ยนะเหรียญเงินอะ
มันคนละความรู้สึกกับเวลาเป็นประเทศอื่นไหม?
ถ้าเราลองจินตนาการว่าทำไมไม่ใช่ข้างไม่ใช่พี่เราเนี่ย
หรือ ข้างๆเราเป็นพี่เราความรู้สึกตอนนั้นเป็น ไง? รู้สึก เสียใจ ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ยืนข้างๆพี่เขาอะค่ะ
ดีใจที่ได้เหรียญทองแต่ดีใจกว่าที่ได้ยืนข้างเหรียญเงิน
ก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยดีนะ ก็ดีนะ

รู้สึกพี่เนี่ยจะเตือนน้องเผื่อไว้เลยว่าเหรียญทองระวังนะจ๊ะ

ใช่ไหมระวังนะจ๊ะญาติจะเยอะเพื่อนจะเพียบเลยนะ
คนไม่รู้จักจะโอ้เพิ่งเจอกันครั้งแรกเริ่มมียัง?
ก็เริ่มนิดหน่อยแล้ว
นี่ไม่ได้มุกใช่ไหม นี่เรื่องจริงใช่ไหม

วางวางแผนไว้ไหมคะระแวดระวังเผื่อไว้ไหม
เพราะพี่เขาแม้ว่าจะยังไม่ได้ทองนะแต่เงินที่ได้มาของเขาเขา
เขาก็จะรู้ว่าการได้เหรียญเงินมามันจะให้อะไรแล้วนี่เราได้ทอง
เผื่อไว้ไหมว่าจะทำอะไรกับอนาคตบ้างก้อนนี้ที่ได้ไป
ก็จะเอาไปสร้างบ้านให้แม่ก่อนค่ะ อ่า

ไม่ยกแล้วเหนื่อย ก็ยกค่ะ

ไม่เป็นไรค่ะทนได้ค่ะ
อันนี้ขอเก็บไว้คนหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวมาคุยกับเขานะ
ไปที่สินเพชรครับสินเพชรยังไง
เชื่อว่าตอนนี้เข้มแข็งแล้วนะคะสำหรับ ความลุ้นความลุ้นของคุณยายนะ

ยังไงก็แล้วแต่ได้ทำกลับมาก็ชื่นใจนะคะ

ขับมาแล้วมันแบบมันเท่อะมันเป็นฮีโร่อะ

ดิฉันก็ไม่ได้คาดหวังคำตอบ
ว่าจะเป็นแบบนี้นะรู้สึกยังไงบ้างแบบพอมันได้เหรียญมาปั้ง

รู้สึกก็ดีใจครับที่สร้างประวัติศาสตร์ได้ครับ อื
ก็ได้กลับมาประเทศไทยก็คิดถึงประเทศไทย
จริงตอนไปแข่งนี้มันเตรียมหล่อกลับมาไหมเอาจริงเราเราคาดหวังกับตัวเองแค่ไหน
ผมไม่ได้คาดหวังอะไรครับคือจะที่ไปแข่งนี้ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ก็ทำได้ดีครับก็ ก็ออกมาเอง ที่เราได้
ที่เราได้มานี่เกินคาดตามคาดหรือยังไง
ก็ snatch ก็เกินคาดครับ แต่ jerk นี่ก็เท่าที่ซ้อมครับ ครับ อืม
แต่ดอกสุดท้ายเรียกเหล็กไปจะทำลายตัวเองครับทำลายสถิติตัวเองก็ยกไม่ได้ก็พลาด

ยังอยู่นะอีกสี่ปีไม่ใช่ว่ารวยแล้ว ไม่หายไปไหนครับยังอยู่ครับ

คือเราเราวางไว้ไหมว่าจริง ๆ แล้วถ้าเราประเมินการแข่งคราวนี้ใช่ไหมคะอีก
สี่ ปีเราดูแบบเพื่อนประเทศอื่นแวดล้อมที่อาจจะเจอกันอีกเนี่ยนะ
เราโอลิมปิกเป็นตัวตั้งนะ คือเรากล่าวว่าคราวหน้าเราหวังอะไร
ผมบอกบอกไม่ถูกครับก็มีเหรียญแน่นอนครับ
มีเหรียญแน่นอน เท่อะเนาะมีใครติดต่อมาเป็นพรีเซนเตอร์ยังเขาหล่อเนาะ โอ้ย
เอาเขินลืมไมโครโฟนเลย จะต่อมายกไมโครโฟนขึ้นด้วย
คือเราเราจะยังคงเดินหน้าในการแข่งต่อไปแน่นอนใช่ไหมคะ

ถ้าเป็นพี่ซึ่งคงไม่ได้เป็นคือถ้าเป็นพี่ได้แค่ทองแดงนะแล้วได้ตังค์นะ
พอจบเหนื่อย บางคนคิด

เพราะฉันเนี่ยขนาดยกไม่ได้นะแต่พอรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้อัดฉีดมาแล้วนะ

จะต้องไปเหนื่อยจะต้องไปกดดันอีกอะ

ผมก็อยากรับใช้ชาติต่อไปครับ
ก็จนกว่าร่างกายจะไม่ไหวก็จะเลิกครับ

ชอบอยากอยากถามแค่นี้แหละที่เอาเหรียญทองมาเนี่ยอยากถามแค่นี้เลย
ก็ยังยกต่อค่ะ ยังอยู่ต่อ เพราะว่าโอลิมปิกมันไม่ใช่แมตช์สุดท้ายของเรา
อาจจะเป็นแมทที่ยิ่งใหญ่ก็จริง แต่ว่าเรายังมีแมตช์อื่นที่เราต้องรับใช้ชาติเราต้องยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ
คือเวลาเราเป็นนักกีฬาเนี่ยนะคะสูงที่สุดของนักกีฬาที่เขาคิดมันไม่ใช่เหรียญทองโอลิมปิกหรอ
มันใช่เหรียญทองโอลิมปิกค่ะ แต่ว่า แมตช์อื่นเราก็ต้องแข่งด้วย แมตช์อื่นก็สำคัญ
สำหรับหนูสำคัญทุกแมตช์ค่ะ ทุกแมตช์การแข่งขันสำคัญหมด
มันมีเวลาได้พักไหมคะอย่างสมมุติกลับมาเหรียญทองนะคือมันควรจะได้แบบฉลองเยอะนะ
ไม่ต้องซ้อม คือเนี่ยเดี๋ยวเตรียมซ้อมเมื่อไหร่
แล้วแต่สมาคมค่ะว่าจะจัดเราเมื่อไหร่ร่างกายเราพร้อม

ไม่สะทกสะท้านอะไรที่ดิฉันส่งไปเลยว่าโอ๊ยไม่มีเมตตาเลยไม่ไม่

ใช่ค่ะทุกคนซ้อมหนักแล้วก็ตั้งใจซ้อมทุกคนค่ะ
เหรียญทองมาเนี่ยตอนที่ไปเนี่ยกะว่าได้เท่าไหร่

ไม่ค่ะคือ เรา จริงๆค่ะเหมือนกับเราแบบไม่ อย่ามา สวยนะ
ไม่ได้คาดหวังเรื่องเหรียญหรือว่าอะไรเยอะ
เพราะว่าเราจะอยู่กับตัวเองมากกว่าเราจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้
เราไม่ได้สนว่าเราจะได้อะไรหรือว่าเท่าไหร่
เราจะอยู่ที่ทางสมาคมทางโค้ชจะจัดการให้เรา
เรามีหน้าที่เป็นนักกีฬายกแล้วก็ทำให้ดีที่สุด
คืออย่างการตัดสินใจหรือการจะเรียกเท่าไหร่
วางแผนยังไงเนี่ยคืออยู่ที่สมาคมหมดเลยเหรอคะ
มันอยู่ที่โค้ชกับสมาคมค่ะเพราะว่าเขาดูเราซ้อมทุกวัน
มาดูทุกวันเขารู้ว่าเรายกยังไงสเต็ปยังไงอะไรอย่างนี้
บางครั้งรู้มากกว่าตัวเรานะคะว่าแบบ

ใช่จริงๆค่ะโค้ชจะดูเราออกว่าเราเป็นยังไง

ใช่ค่ะ อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอคะ มีค่ะ
แสดงว่าแผนอย่างที่เราถามแต้วตั้งแต่แรกนี่คือ

เขาวางแผนกันมาเขาซ้อมกันมาเขาเห็นเขารู้อาการ

ไม่อยากเอาแล้วว่าแค่นี้ก็พอแล้ว

คือมันเป็นอาการแบบไหนสำหรับตัวนักกีฬาเอง

แสดงว่าทั้งสี่คนเอาแค่ตอนนี้เนี่ยนะคะ

แต่ว่าแผนการซ้อมยังต้องมีต่อไป

ไม่มีแบบว่าเอาให้รางวัลให้มันพักนานหน่อยนะ
ให้มันไป เกเลนานหน่อยนะ

คือ เด็กเนี้ย เขาได้รางวัลนะ
ตอนนี้นอนที่พักที่โรงแรม

ถ้าวันไหนที่มีเวลาว่างเนี่ย

แต้วไม่ต้องยกไมค์ แต้วจะมา weight training
ยกไมค์อะไรตอนนี้ ที่โรงแรมยังต้องมานี่เลยเหรอคะ ก็ต้องไป ครับ

ให้กล้ามเนื้อเนี่ยเขาเขา หายไป
เพราะฉะนั้นต้องรักษาไว้ตลอด ครับต้องรักษาไว้ตลอด
นี่ถึงเป็นที่มาว่าทำไมการเตรียม สี่ ปี แปด ปี
ถึงเป็นเรื่องปกติคือโค้ชจะรู้เลย
อย่างผมดูเนี่ยเลยรู้ว่าเขายกได้แค่นี้
เขาสามารถไปได้อีกอีกนิดได้ไหม
อย่างอย่างอย่างดุยเนี่ย เขา เขาไปร้อยสามสองกิโลกรัมเนี่ย
โค้ชรู้เลยว่าเขาร้อยสามสิบปั๊บเนี่ยมันเบา
มันสามารถไปนิดหนึ่งได้สองกิโลเขา

นี่คือตัวอย่างที่บอกว่าทำไมรู้

ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ได้เหรียญกลับมาเลยนะคะ

แล้วสี่คนนี้เอาจริงนะ

ยังควรจะได้ไหมในโอลิมปิกหน้าสักครู่ค่ะ

จริงมันอาจจะสักสองปีก่อนล่วงหน้าก็ได้เนอะ
แต่ไม่ค่ะคุณผู้ชมเห็นการให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ
ในส่วนของสมาคมเองเนี่ยเตรียมตัวอยู่แล้ว

เหมือนนักกีฬาเองน่าจะตอบว่าแล้วแต่สมาคมนะ
ใช่ไหม

บอกว่าเขารู้มากกว่าเราอีกบางครั้ง
ขอไปเริ่มที่รูปหล่อก่อนนะ
รูปหล่อครับในเราเอาโอลิมปิกก่อนนะ
แล้วถ้าเราพูดถึงโอลิมปิกในสี่ปีข้างหน้า
ณวันนี้ส่วนตัวเราเราเตรียมอะไรไว้บ้าง
ก็จะเตรียมร่างกาย
แล้วก็สภาพร่างกายให้ดีขึ้น
แล้วก็จะสร้างกล้ามเนื้อให้แบบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับ
กำลังจะบอกว่าจริงแล้วโดยลักษณะของการเป็นนักกีฬานี้
คือทุกครั้งที่ไปแข่งทุกปีที่ไปแข่งเนี่ย
คือกล้ามเนื้อเนี่ยมันต้องมีเยอะขึ้นต้องใหญ่ขึ้นหรือเปล่า?
โดยธรรมชาติ ใช่ครับจะเอากล้ามเนื้อ ของผมเนี่ยเป็นหลักเลย
ก็ข้างบนจะไม่ค่อยมีแรงครับช่วงแขน
ใช่ครับ ก็จะสร้างกล้ามเนื้อแขนขึ้นมาใหม่
โอ้งั้นคราวหน้าทองเนอะ ฝากด้วยนะ
โอ้โหกดดันมากเลยครับ
อันนั้นแหละเป้าหมายเลยดีแล้วแหละกดดันใช่ไหมชอบ

จริงมันอะไรที่เป็นแรงกดดันในทางลบกับเรามากที่สุด
ส่วนมากจะเป็นแบบพวกข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยที่บอกว่า
เหรียญทองนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบทำให้เราแบบ
คาดหวังเยอะๆ ใช่ไหม ใช่ครับ ทำให้เราแบบไม่มีสมาธิในการยกอะไรประมาณนี้ครับ
อย่างเช่นบอกว่าสินเพชรจะต้องได้เหรียญทองกลับมาแน่ครับคุณผู้ชม
เอาเหรียญ ทองมาฝากพี่น้องชาวไทยให้ได้นะอะไรประมาณนี้กดดัน
ผมก็เริ่มแบบโอ๊ยจะทำได้อะไร

ให้กำลังใจกันได้นะ ใช่ให้ได้คือแบบ

อ๋องั้นพี่ฝากด้วยสี่ปีข้างหน้าเอาประมาณเหรียญเงินครึ่งก็ได้
นะ เหลือไว้นิดนึง ไม่ ไม่กดดันไม่กดดันเนาะ

โดยวัยการรับใช้มาหลายทวนาเมนต์แล้วเนี่ยนะคะเราวางแผนยังไง

ถ้าโอลิมปิกเป็นหลักอาจจะไม่เห็นก็ได้

ถ้าต้องยอมรับว่าสภาพร่างกายเราด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ว่าจะสู้น้องเขาได้หรือเปล่า

อยู่กับพ่อกับแม่โอ้ยตายแล้ว

แต่ดูแล้วดูทรงน่าจะมาแบบแนวเป็นแบบ
คนเทรนด์น้องผู้สอนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ

จะยังเห็นในการรับใช้ชาติในโทรเมนต์อื่น

ทองคราวหน้าต้องทองขอทองเท่านั้น

ก็ยังไม่รู้ค่ะยังตอบไม่ได้ว่าจะได้ทองเหมือนเดิมไหม
แต่จริงๆถ้าเราดูคู่แข่งในในปีนี้เนี่ยนะคะ
หนูคิดว่าถ้าสมมุติในอีกสี่ปีข้างหน้า

คิดว่ายากไหมสี่ปีข้างหน้าเหรียญทอง

คือถ้าเราดูจากคู่แข่งแล้วเราไม่น่าจะยากนักใช่ไหมคะ
ถ้าร่างกายเรายังเหมือนเดิม
มันยากไหมในการที่จะทำให้มันยังเหมือนเดิม

มีอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าก็สร้างกล้ามเนื้อเหมือนกัน ใช่
เวทเทรนนิ่ง ไม่ห่วงรูปร่าง ยิ่งใหญ่ยิ่งดี ใช่ค่ะ ไม่ห่วงค่ะ
ใหญ่แล้วได้ตังค์ ใช่ค่ะเอาตังค์ก่อน
ตรงตรง ไม่ต้องห่วงภาพลักษณ์อะไรกันเนาะ
ที่ทำมาทั้งหมดนี่ก็รับใช้ชาติแล้วก็หาตังค์เนาะ

เออแต่จริงแล้วก็หลายคนภูมิใจอยู่แล้วนะคะ
ที่ทำได้ขนาดนี้นะแล้วก็มีป่าดันด้วยเนาะ

เราล่ะยังไงอีกสี่ปี
ก็ยังเก็บแมทไปเรื่อยค่ะ
ยังไม่คาดหวังแมทตรงสี่ปีข้างหน้าเท่าไหร่
เพราะว่ายังขึ้นสเต็ปไปเรื่อย
แต่ถ้าถึงวันนั้นก็จะเห็น

หรือในวงการในรุ่นเดียวกับเราเนี่ยนะคะ

ถ้าเราฟิตร่างกายดีแล้วเราพร้อม
ไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครเรา รอรับมือได้ค่ะ
มดูมั่นใจอะเสคะ
สมาคมมั่นใจไหมว่ามันมันคงจะไม่ได้กดดันหรือว่าบีบเรามาก

คือ เราเห็น อย่างแนนเนี่ย
คู่ต่อสู้เขาเลยนะ ไม่มีในโลกนี้หรอก
อยู่สองอย่าง คือหนึ่งตัวเอง
ตัวเองเนี่ยจะรับสภาพได้ขนาดไหน อ่า
น้องที่ตามมาหลังเนี่ย อ๋อ หายใจลดต้นคอแล้ว

คือธัญญาธัญญาสุขเจริญเนี่ยเขาล้มแชมป์โลกนะฮะ
แชมป์โลกที่ที่เคยชนะ

ทีบิลิซีที่จอร์เจียมา

ในสมาคมยังมีตัวใหม่อีกเยอะ

คือเรียกว่าแบบเบอร์ได้ไหมคะสี่ปีข้างหน้า
ขอถามคำถามสุดท้ายเลยถามตรงคือแบร์เบอร์เลยไหม

เพราะว่ามันยังอนาคตอีกไกล
เขาอีกไกล ก็อีกสี่ปี ดังนั้น สี่ปี ค่ะ
คราวนี้หลังจากที่เดินสายมาแล้ว ค่ะ

เก็บเนื้อเก็บตัวแล้ว จะไม่เริ่มออก อ่า
ข่าวไม่เริ่มอะไรทั้งหลายแหล่แล้ว แล้วน้องๆ อ่าค่ะ
เขาคงยังอยู่ เจ้าเนี่ยสมาคมก็วางอนาคตไปให้ ว่าเป็นไงบ้างเหมือนหลายๆพี่ๆหลายๆคนที่สมาคมวางอนาคตให้ ค่ะ อ่า
ว่าตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้ นี่ไปอยู่ตรงนี้มา ค่ะ สรุปได้ว่าเชื่อพ่อแล้วดีเอง วันนี้ขอบคุณทั้งห้าท่านนะคะ แล้วก็ฝากชื่นชมไปถึงทีมงานเบื้องหลังแล้วก็นักกีฬาทุกคนด้วยนะคะ ใช่

ค่ะ หมดเวลาของถามตรงๆแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ

วันนี้สวัสดีค่ะ